มาดูเรื่องราวที่ธนาคารกรุงไทยร่วมกับรอฟอร์ม
เปิดตัวบัตรเดบิตแมงมุมสำหรับอำนวยความสะดวก
รวมถึงระบบขนส่งมวลชนตามเครือข่าย
ได้เดินทางด้วยบัตรแมงมุมนี้ในอนาคตนะครับ
เชื่อมโยงความสะดวกในการใช้จ่ายแล้วก็การเดินทางไว้ในบัตรเดียว
สะดวกอย่างไรบ้างติดตามได้จากรายงานเลยครับ
เปิดตัวกรุงไทยบัตรเดบิตแมงมุม

ทั้งสายสีน้ำเงินและสายสีม่วง
รวมถึงระบบขนส่งมวลชนตามเครือข่าย
การเดินทางบัตรแมงมุมในอนาคต
โดยธนาคารกรุงไทยร่วมกับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน

การพัฒนาระบบตัวร่วมตามนโยบาย
ของรัฐบาลและกระทรวงคมนาคม
เพื่อความสะดวกรวดเร็วปลอดภัย
ในการเชื่อมต่อการเดินทางทุกรูปแบบให้กับประชาชน
บัตรใบนี้สามารถใช้เพื่อการเดินทางระบบขนส่งมวลชน
เครือข่ายการเดินทางบัตรแมงมุม
เบิกถอนเงินสดหรือโอนเงินได้สบาย
รวมทั้งใช้ชำระค่าสินค้าและบริการ
ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนเมือง
บางทีเราพกเงินไปจำนวนมากมันเทอะทะ มันเสียเวลา เราใช้บัตรใบเดียวเลยรูดจบรูดจบรูดจบ ถูกไหมฮะ มันเลยง่ายสำหรับคนที่แบบว่าสะดวกสบายอย่างพวกเรา ใช่ครับเพราะว่าบางที
ก็จตุจักรอะไรเงี้ยครับซึ่งต้องใช้ เอ็ม อาร์ ที อยู่แล้ว ต้องใช้แบบจากไปอโศกขึ้นสุขุมวิทอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วเหมือนบ้านเราส่วนใหญ่ผมพี่ปาร์คพี่ป๊อปปี้เนี่ยก็อยู่ติด
ที ซึ่งก็ใช้ตลอดครับผมใช่ครับ นอกจากนี้กรุงไทยบัตรเดบิตแมงมุมยังช่วยลดความแออัดบริเวณจุดจำหน่ายตั๋ว

และเป็นส่วนหนึ่งในนโยบายของรัฐบาล
มุ่งไปสู่สังคมไร้เงินสด
ก็จะทำให้การเดินทางเนี่ยสะดวกขึ้นนะครับ
ส่วนเรื่องของจำนวนผู้โดยสารที่อาจจะเพิ่มขึ้น
ผมว่าอาจจะเป็นปัจจัยรองลงมานะครับ
เป็นเรื่องของการพัฒนาคุณภาพของการให้บริการมากกว่านะครับ
ลด ความชุลมุนที่อยู่ บริเวณห้องขายตั๋วนะครับ

ในคราวนี้เป็นการร่วมมือกัน
ภายใต้นโยบายของกระทรวงคมนาคม
ที่อยากจะให้เกิดบัตรตัวร่วม

สามารถที่จะให้ความสะดวกสบายกับ
ที่ไม่จำเป็นต้องพกหลายบัตร เข้าระบบนี้
ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้น ซึ่งในอนาคตก็จะขยายออกไปสู่อีก หลายๆเส้นทาง
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ พร้อมโปรโมชั่นพิเศษ สอง ต่อ
ฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้า หนึ่งร้อย บาท
และเมื่อเติมเงินตั้งแต่ สามร้อย บาทขึ้นไป
จะได้เงินคืนกลับเข้าบัญชี สามสิบ บาท
สูงสุดไม่เกิน เก้าสิบ บาท จำนวน สองหมื่น สิทธิ์ต่อเดือน

จนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้
สามารถดูรายละเอียดโปรโมชั่นและสาขาที่ร่วมรายการ